สมัยนี้คุณจะพูดว่าหาฟังเพลงลูกทุ่งมันหายากจริง
คือลูกทุ่งที่เป็นแบบลูกทุ่งแท้ที่ไม่แบบผสมแบบความเป็นสมัยใหม่เข้าไป
เพราะฉะนั้นล่าสุดสาวกระแตอาสยามขอขุดเลย
ความสามารถที่เธอมีนอกจากเรื่องการเต้นนอกจากการร้องลูกทุ่งแบบสมัยใหม่
เธอเนี่ยร้องลูกทุ่งแบบโอ้โหถ้าเรียกง่ายคือสายประกวดว่าได้อย่างนั้นเลยนะคุณ
ก็เลยปล่อยพลังเสียงลูกคอเรียกน้ำย่อยกับแฟนเพลงสตูดิโอไทยรัฐมาถึงที่เลยคุณ
เป็นเพลงใหม่นะคุณดิฉันบอกว่าเข้าไปดูมายอดวิวล่าสุดเนี่ยสี่ล้านกว่าแล้วกับเพลงที่มีชื่อว่า
รอพี่ที่บ้านนอกเข้ามาเป็นมิวสิกซีรีส์ประมาณสิบกว่านาทีนะคะเพลงนี้
แต่ว่าคนก็ติดตามกันเยอะเหมือนกันกระแตบอกเลยค่ะว่าเพลงนี้เป็นการหวนกลับมาร้องเพลงช้า
ที่มีกลิ่นอายความเป็นลูกทุ่งขนาดแท้เอาแบบดั้งเดิมเลยแต่ว่าแฟนเพลงขาแดนซ์ค่ะ
อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะเพราะว่าซิงเกิลหน้าเนี่ย
กระแตบอกเลยจะกลับมาพร้อมแนวเพลงมันๆสะบัดสุดเหวี่ยงตามสไตล์เธอแบบเป๊ะๆค่ะ บ้านนอกวันนี้ ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้น
จุดประสงค์เลยที่กระแตอยากร้องเพราะว่าแน่นอนคือหนึ่งหัวใจเราลูกทุ่งอยู่แล้ว
แล้วเราก็คิดว่าแฟนคลับที่เคยตามเราที่เคย ฟังเราร้องลูกทุ่ง
คงดีใจที่เรากลับมาร้องแต่แน่นอนคือกระแตสายแดนอยู่แล้ว

เพลงนี้ก็เป็นเรื่องราวความรักของสาวบ้านนอกนะ
แล้วก็พระเอกเอ็มวีเนี่ยได้พระเอกวิกเจ็ดสีมาด้วย
คุณโตนนวงบุญนะคะมาร่วมเล่นในเอ็มวีเพลงนี้ด้วย
เห็นแบบนี้แล้วค่ะผลงานเพลงออกมาให้แฟนเพลงได้ฟังกันแบบต่อเนื่องนะคะ

นักร้องสาวกระแตตอนนี้แหมถูกดันเป็นลูกสุดที่เลิฟของค่ายไปเรียบร้อยแล้วล่ะสิ
เจ้าตัวก็ไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตเมาส์ไปไกลนะคะ
รีบเคลียร์เป็นการด่วนเลยว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เป็นลูกรักค่ะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่มีสิทธิพิเศษเหนือศิลปินร่วมค่ายอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ได้เรียกว่าลูกรักเนาะเพราะว่าศิลปินเนี่ยเยอะจริงนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีนโยบายอะไรที่มันปรับเปลี่ยน
แล้วกระแตเนี่ยโชคดีเหมือนมีผลงานแล้วกระแสตอบรับก็ดีด้วย

คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนโอกาสอันดีที่ผู้ใหญ่เขาก็มองเห็นว่าเราก็ทำงานเต็มที่
เขาก็เลยให้โอกาสเรามากกว่า
คุณผู้ชมลองไปหาฟังดูนะรอพี่ที่บ้านนอก
หญิงสาวบ้านนอกผู้ยึดมั่นในคำว่ารักและคำสัญญา
มีหนังกางแปลงน่าสนใจนะคะแล้วก็ได้เห็นพัฒนาการของน้องกระแตมาตลอด
อยู่มา สิบสาม ปีสวยขึ้นความสามารถก็มีเยอะขึ้นด้วย ใช่ค่ะ